อีกหนึ่งอุบัติเหตุนะครับมันเกิดขึ้นจากการที่รถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง
อันนี้เปิดไฟกระพริบไว้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ว่ามีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาก็ขับมาแหละสุดท้ายเหมือนกับว่าไม่ทันได้สังเกต

ให้ดูเนี่ย ผมไม่ได้มานั่งฟันธงว่าใครผิดใครถูกนะอืม
ก็คือมีรถกระบะคันหนึ่งเขาจอดอยู่ข้างทางอาจจะคุยโทรศัพท์หรือติดธุระอะไรบางอย่าง
อันนี้เราก็ไม่ทราบแต่พอจอดเอาไว้ข้างทางแบบนี้
รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับขี่มา
อยู่ในเลนซ้ายสุดอาจจะไม่ทันระวังครับคุณผู้ชมครับก็เลยไปเฉียวชนกับท้ายกระบะเข้าเต็ม
ล้มลงไปนอนข้างๆยังเคราะห์ดีนะที่ไม่มีรถยนต์ตามมาด้านหลังไม่งั้นโอ้โหเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเหยียบซ้ำไป
มาแล้วเบรกทันนะ ไม่อยากจินตนาการแบบนั้นจริง
เหตุเกิดเนี่ยอยู่ที่บริเวณถนนมหาราชนะครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นในลักษณะนี้แล้วเนี่ยพอล้มลงไปก็ยังดีที่มีคนมาช่วยเหลือนะ
แล้วก็อุบัติเหตุในครั้งนี้ก็ได้รับบาดเจ็บกันเท่านั้นเองไม่มีใครเสียชีวิตนะ
นะครับแต่ให้ดูกันแบบนี้เนี่ย ฝากเตือนแล้วกันผมลักษณะว่าฝากเตือนคือถ้าคุณจะจอดรถข้างทาง
เปิดไฟกระพริบหน่อย แล้วก็จอดให้มันข้างทางแบบจริงๆให้มันมี พื้นที่ ที่สามารถสัญจรผ่านไปได้ส่วน มอเตอร์ไซค์ ใช่ แอบๆหน่อยค่ะ ค่ะ
ตามหลังอันนี้ต้องเช็คดูให้ดีนะสายตานี่ต้องต้องไว
ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับที่มาฝากเตือนกันแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ